คืบหน้าในกรณีของนางสาวช่อลัดดาธารวรรณ
หญิงสาวที่ถูกสามีสาดน้ำกรดใส่หน้า
แล้วก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็มีกรณีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับมาตรฐานการรักษา

คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องไปอยู่ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ไม่นับคดีอาญาที่เขาไปแจ้งความที่ตำรวจ
แล้วก็เรื่องที่ไปแจ้งความไปร้องทุกข์
ไว้กับทางกรทมเรื่องการต่อเติมอาคารของโรงพยาบาล
เอาเรื่องมาตรฐานการรักษาก่อนนะครับ
วันนี้ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ให้กับครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
ก็เดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของนางสาวช่อลัดดานะครับ
แล้วก็มีนายสิทธิชัยชัยเดชกำจร
ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ที่รับนางสาวช่อลัดดา

และนายสนั่นดัชชุยาวัฒน์
คนขับแท็กซี่ที่รับนางสาวช่อลัดดาจากโรงพยาบาลพระรามสอง
ไปส่งยังโรงพยาบาลบางมดที่ไปให้ข้อมูล
กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.
เป็นการให้ถ้อยคำกับคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่ถูกร้องเรียนเรื่องมาตรฐานการรักษานะครับ
อาจริยะบอกว่าวันนี้มาให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และนำแท็กซี่ที่รับนางสาวช่อลัดดา ทั้งสองคัน มาให้ถ้อยคำด้วย
ส่วนการพูดคุยกับโรงพยาบาลเพิ่มเติมจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีการติดต่อกันตั้งแต่เกิดเรื่องครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ขณะนี้การดำเนินการดำเนินคดีทางอาญาก็จะปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนนายสิทธิชัยคนขับแท็กซี่บอกว่าอาการของนางสาวช่อลัดดาขณะนั่งในรถ
ได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดและที่นำส่งโรงพยาบาลพระราม๒
เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุด
เมื่อไปถึงอาคารก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ออกมารับ
ผู้ป่วยและญาติต้องเดินไปหาเจ้าหน้าที่เอง

ส่วนนายสนั่นแท็กซี่คันที่สองนะครับบอกว่า
ตอนที่รับนางสาวช่อลัดดา
มีผ้าพันแผลเต็มตัวมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาส่งขึ้นแท็กซี่
เพียงว่าให้ไปส่งที่โรงพยาบาลบางมศ
และบอกว่าคนไข้ได้รับบาดเจ็บจากน้ำร้อนลวก
ซึ่งวันนี้ก็มีตัวแทนจากโรงพยาบาลบางมศ
เดินทางมาให้ข้อมูลกับสบสด้วยนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ ก็เน้นไปเรื่องของ โรงพยาบาลพระรามสองเป็นหลักนะครับว่าให้บริการยังไงมีแพทย์ไหมในขณะที่เกิดเหตุแล้วก็การส่งตัวเนี่ยมีหนังสือส่งไปยังโรงพยาบาลบางมดไหม
ก็ยืนยันว่าไม่มีแล้วก็น้องเต้เต้ก็ได้ให้ถ้อยคำว่าไม่มีแพทย์มาทำการรักษาคุณแม่นะครับ เราก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่เรายื่นไปนะครับกับทางคณะกรรมการที่เขามีการรวบรวมหลักฐานมาจากทางสปส.
น่าจะตรงกับข้อมูลของเราที่ค่อนข้างครบถ้วน
ว่าในขณะที่นะครับเกิดเหตุไม่มีแพทย์ทำการรักษาคุณช่อลัดา
แล้วก็การส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนะครับ

ไม่ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบของทาง สถานพยาบาลพศสองห้าสี่หนึ่ง
ซึ่งต้องมีใบเวทระเบียนต้องมีคุณหมอวินิจฉัย
นะครับแล้วก็การไปก็ต้องใช้รถพยาบาลเท่านั้นไม่ใช่รถแท็กซี่
ขณะที่ในฝั่งของโรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
วันนี้นายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ทั่วไป
เป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลก็มาพร้อมกับทีมงานที่เป็นผู้ชายสองคน
แล้วก็ผู้หญิงซึ่งสวมชุดพยาบาลหนึ่งคน
มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงของสบสนะฮะ
ก็ต่อจากชุดของนายอัชรุยะกับครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
ให้ข้อมูลอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ
นายแพทย์พีระก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรก็บอกสั้นว่าตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรมาก
เรื่องหลักฐานได้ส่งให้กับคณะกรรมการไปหมดแล้ว
ตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่สบสลงไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล
วันนี้ก็แค่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็ไม่ขอก้าวล่วงการตัดสินของคณะกรรมการนะครับ
ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าทางผู้อำนวยการกองกฎหมายของสบสนางจันทนาจินดาถาวรกิจ
บอกว่าหลังจากที่ฟังถ้อยคำจากทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ผู้ที่ถูก ร้องเรียนนะครับ
ตอนนี้นะครับถือว่ามีข้อมูลครบถ้วนแล้ว
จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งให้กับนายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐศิริพงศ์
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
และจะมีการสรุปผลการพิจารณาว่าถูกหรือผิด
และจะแถลงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สบสต่อไป
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของที่นายอัจฉริยะยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบ
เรื่องของใบอนุญาตเรื่องของอาคารของโรงพยาบาลพระรามสอง
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายอัจฉริยะพร้อมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ขอให้ตรวจสอบการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร
ใบอนุญาตขอเปิดใช้อาคาร
การออกใบอนุญาตดัดแปลงอาคาร
และใบอนุญาตตรวจสอบการใช้อาคารประจำปีและทุกสี่ปี
ของโรงพยาบาลพระรามสองและโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ
ที่สอบไปในทางทุจริต
ซึ่งมีนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นคนรับเรื่องร้องเรียนเอาไว้แทนนะคะ
อาจริยะก็บอกว่าหลังจากไปยื่นหนังสือ

ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีการทุจริต
เรื่องการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพระราม
ซึ่งข้อเท็จจริงต้องขออนุญาตที่สำนักงานโยธาธิการกอทม.

อกจากนี้ยังมีกรณีปี สองพันห้าร้อย
เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารโรงพยาบาล
มีผู้ป่วยถูกไฟคลอกเสียชีวิตหนึ่งราย
พบว่าไม่มีการติดตั้งสปริงเกอร์
ก็เลยอยากจะให้กรทมเข้าไปตรวจสอบหน่อยว่ามีการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
รวมถึงการดัดแปลงที่จอดรถเป็นอาคารผู้ป่วยด้วยนะคะ
รองผู้ว่ากอทมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งหนังสือนี้
ไปให้ทางสำนักงานโยธาธิการและสำนักงานเขตบางขุนเทียน
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานว่าตรงตามที่ร้องเรียนหรือเปล่า
และยืนยันการขอใบอนุญาตใช้อาคารดัดแปลงอาคาร
ทุกหน่วยงานต้องดำเนินการเป็นไปตามระเบียบขั้นตอน
ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดหรือมีการทุจริต

ก็จะต้องถูกดำเนินการทั้งหมดค่ะ
ก็มีทั้งที่สบส ที่กทม แล้วก็คดีอาญาอยู่ที่สนท่าข้ามนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่เขามีการแจ้งความกันไว้